ป้าหัวร้อนปลาไข่ใส่รถจอดขวางหน้าบ้าน

คุณจะมาประกาศเปล่าอยู่หน้าบ้านป้าน่ะไม่ได้

ถ้าคุณมาทำเสียงดังที่บ้านป้า

ไม่โทรมาไม่ให้จอด
ผิดกฎหมาย มาทำความเดือด

เฮ้ยแล้วทำไมไม่มี

โอ้กร่อยเลยกำลังฟังเพลงคาเฟอีนของยิงลี่อยู่
ใช่ค่ะกำลังแบบคิดสิคิดคาปูชิโนเอสเปรสโซ่อยู่อะ

ตื่น บุก ไข่ เออ ไข่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านร่มเกล้าถนนแจ้งวัฒนะซอยสิบค่ะ
คุณผู้ชมครับ คุณกริชธนพัฒน์ดำรงเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า
ก็ผมขับรถขยายเสียงไปในหมู่บ้าน
จะไปประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ชาวบ้านไปเที่ยวงานที่เขาจะจัดขึ้นนี่แหละ
ก็ผ่านมาพอดีจังหวะจอดแป๊บเดียวหน้าบ้านของคุณป้าเขา
คุณป้าเขาก็ออกมาโวยวายโวยวายแล้วก็บอกว่า
มันผิดกฎหมายหรือไม่เนี่ย มันผิดกฎหมายสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
แล้วคุณป้าก็ปลาไข่ใส่รถ จังหวะที่กำลังจะเลี้ยวออกจากหน้าบ้านคุณป้านั่นแหละ
คุณป้ายังมายืนเท้าใส่เอวชี้หน้าแล้วเอาอะไรสักอย่างมาฟาดที่ กระจกฝั่งซ้ายด้วย นะครับค่ะโอ้
ที่สำคัญไปดูหน้าบ้านคุณป้านั่นนะป้ายป้ายนั่นนะ
ขยับเข้าไปใกล้ไม่ต้องกลัวขยับไปอีกขยับไปอีก

ผู้ละเมิดสิทธิ ยินยอมโดนปลาไข่
กรุณาอย่าจอดตลอดแนวรั้ว
คุณผู้ชมเขาบอกว่ายังมี
แต่ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอม อ่าไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมไม่รู้แหละ
แล้วนี่เหตุการณ์ไหนอีกอะ แท็กซี่
นี่เหมือนรถเสียป่ะ เหมือนรถเสียป่ะหรือยังไง
หรือมารับผู้โดยสารหรือยังไงเนี่ย เมื่อกี้พี่เห็นเขาเปิดประตู
แล้วทำท่าเข็นเข็นอันนี้คุณผู้ชมฮะ มีเสียงไหมลองดันเสียงดังๆนี่
มาแล้ว มาแล้วป้ามาแล้วป้ามาแล้ว มาแล้ว
เปิดประตูลงมา เนี่ยแท็กซี่เสีย
โอ้เนี่ยต้องเออเนาะน่าจะเสียพี่เบิร์ต เออแท็กซี่เสีย รถตาย ค่ะ
แต่ป้าไปไปด่าใครแล้วข้างหลังก็ไม่รู้แท็กซี่เอ้ยรีบๆสตาร์ทให้ติด
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ชาวชุมชนเขาก็ส่งส่งคลิปนี้มา ค่ะ
เอายังไงก็ดีล่ะ คุณป้าครับที่คุณป้าบอกว่าผู้ละเมิดสิทธิย่อมโดนปลาไข่
แต่คุณป้าทำแบบนี้อันนี้ก็ผิดกฎหมายนะครับ
ที่คุณป้าบอกคนอื่นก็ผิดกฎหมายเนี่ยละเมิดสิทธิ์เนี่ย
อันนี้คุณป้าก็ไปทำลายทรัพย์สินเขาไม่ได้นะฮะ
ก็เขาบอกว่าแม้ขนาดรถขายกับข้าวกับข้าวครับกับข้าว

กับข้าวคุณคุณป้าก็เอาไข่มาให้ร้าน

ถ้าเป็นหมู่บ้านยังไงกรรมการหมู่บ้าน

ประธานชุมชนอะไรเรามาคุยกันสิตายเลยถ้างั้น

เออแล้วดูตรงนี้มันขวักไขวนะ
เอาจริงมันเหมือนกับเป็นชุมชนเปิดนั่นแหละ

คือพออยู่บ้านหลังอื่นกับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
เคาะหน้าบ้านป้าก็ มาแล้วเหรอ? มันเป็นอย่างนี้

แล้วค่อยกับข้าวใหม่พอผ่านผ่านมา

โอ้ไม่เอานะครับก็คือละเมิดสิทธิ์ก็เข้าใจ
แต่ว่าก็ต้องไม่ละเมิดซึ่งกันและกัน
หาทางออกตรงกลางครับต้องอยู่ด้วยกันอีกนานฮะ